ความเคลื่อนไหวทางการเมืองเข้มข้นคึกคักมากยิ่งขึ้นทุกขณะ
คือคนไทยที่อยู่ในต่างประเทศจะได้มีโอกาสไปใช้สิทธิ์เลือกตั้ง
เดี๋ยววันอาทิตย์หน้าก็เป็นการเลือกตั้งล่วงหน้านอกเขต
อาทิตย์ถัดไปก็ยี่สิบสี่มีนาคมเลือกตั้งใหญ่แล้วนะคะ
ทีนี้การเลือกตั้งนอกราชนาจักรเรามีบรรยากาศที่กุลาลัมเปอร์ที่มาเลเซียนะคะ
คนไปใช้สิทธิ์เยอะมากคุณภาคภูมิ โอ้โหต่อแถวยาวเหยียดฮะ
ใช่คนตื่นตัวนะคะจำนวนคนไปใช้สิทธิ์เยอะก็ส่วนหนึ่ง
แต่ว่าครูหามีแค่สามคูหาไง มันก็น้อย

นะคะเดี๋ยวมีภาพให้ดูมาดูความเคลื่อนไหวในบ้านเรากันก่อน
วันนี้ในจตุรนฉายแสงอดีตประธานยุทธศาสตร์พร้อมด้วยอดีตแก่นำพัก
ไทยรักษาชาติเขาออกมาแถลงนะคะ
แนวทางทางการเมืองหลังสารรัฐธรรมนูลมีมติยุบพักไทยรักษาชาติ
ซึ่งก็บอกว่าแม้ไม่ได้เป็นผู้สมัครรับเลือกตั้ง
แต่จะเปิดเวทีสื่อสารกับประชาชนในชื่อภารกิจ
ก้าวต่อไปเพื่อประชาธิปไตย คาดว่าจะจัด สี่ เวทีใน สี่ ภูมิภาค
จะพูดถึงการใช้อำนาจของคอสชการเลือกตั้งที่สอว่าไม่เป็นธรรม
แต่จะไม่พูดถึงกรณีการถูกยุบพัก
ส่วนกรณีการโอนคะแนนไปยังพักอื่น
ก็ไม่ได้สามารถทำกันได้ง่ายนะคะ
เพราะคนก็สงสัยว่าถ้าไม่มีไทยรักษาชาติ
คนที่อยากจะเลือกไทยรักษาชาติจะไปเทคะแนนให้พักไหนนะคะ
อันนี้เนี่ยนายจตุรนก็บอกว่าขึ้นอยู่กับประชาชน

ประชาชนไม่สามารถที่จะ ไปถ่ายโอนกันได้แบบอัตโนมัติ อืมเพราะฉะนั้น ท่านที่จะไปลงคะแนนเลือกตั้งนะฮะ

จะเป็นช่วงวันไหนที่ท่านไปใช้สิทธิ์กันแล้ว
แต่ในช่องของผู้สมัครของพักไทยรักษาชาติเนี่ย

ใช่ค่ะกรกตพิมพ์บัตรไว้ล่วงหน้าแล้ว

ที่ออกมาบอกว่ายอมรับว่ามีความเป็นห่วง
เกี่ยวกับเรื่องการดำเนินการทางกฎหมายกันไปมา

นายพิสิทธิ์บอกว่าเกรงว่าจะนำไปสู่ความขัดแย้งที่บานปลายได้

อย่าทำประเด็นให้มีความขัดแย้งกับกองทัพ
ที่ไม่ใช่คู่แข่งทางการเมือง
เพื่อที่จะทำให้ประชาธิปไตยสามารถเดินหน้าต่อไปได้
ผู้ที่จะได้ถูกเสนอชื่อเป็นสว
ที่คศเขาจะเป็นผู้คัดสรรนั้น
ซึ่งชื่อที่เปิดเผยออกมาเนี่ยหลายชื่อก็มีความใกล้ชิดกับคอสช.
ว่าคอสชจะแต่งตั้งใครมาเป็นสว.
เพียงแต่ขอให้สวเคารพการตัดสินใจของประชาชน
สภาผู้แทนรัศดรก็พอ ค่ะเสียงสวสำคัญ

ก็จะต้องร่วมโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีในสภา

ประธานยุทธศาสตร์ชาติประธานยุทธศาสตร์การเลือกตั้งพรรคเพื่อไทย
ก็บอกว่ากระบวนการเลือกสวพลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
มอบหมายให้พลเอกประวิทย์วงสุวรรณรองนายกรัฐมนตรีเป็นประธาน
ในการทำหน้าที่คัดเลือกสว
และเชื่อว่าจะให้สวกลับมาเลือกพลเอกประยุทธ์ให้เป็นนายกรัฐมนตรี
ซึ่งคุณหญิงสุดารัฐบอกว่ามันไม่เป็นธรรมนะ
ขอให้ประชาชนเลือกพักเพื่อไทย
เพื่อจะได้เอาชนะเสียงสวสองร้อยห้าสิบคนให้ได้

เอาไปดูความเคลื่อนไหวของนายกลุงตู่หน่อยนะฮะ

เป็นชุดออกกำลังกายใส่หมวกมีจับคอปกหน่อย
พร้อมกับ ระบุข้อความว่า วันหยุดมาออกกำลังกายกันครับ
อันนี้ไม่น่าสนใจเท่ากับแฮชแท็ก

ไม่รู้พร้อมอะไรแต่ว่าผมพร้อม
คือตอนนี้ออกมาหลายภาพสำหรับพลเอกประยุทธ์ในอิริยาบถแบบนี้
ผมว่าคงอยากจะสื่อสารให้เห็นว่า
ไม่ใช่ว่ามีแต่ภาพที่ดูจริงจังขึงขัง
ในชุดของนายกหรือว่าหัวหน้าคอสชเท่านั้น

เออคนรุ่นใหม่เห็นแล้วว่ายังไงใช่ไหม รักลุงตู่ไหมนี่พูดแบบนี้ ไม่รู้เหมือนกัน
ทีนี้ไปดูการลงคะแนนเลือกตั้งนอกราชนาจักรค่ะ

จัดขึ้นที่สถานเอกอัครราชทูตณกรุงกัวลาลัมเปอร์
บรรยากาศวุ่นวายค่ะเพราะว่าคนไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งกันเยอะมากแบบนี้ค่ะ

ล้นออกมานอกสถานทูตนะคะ

ทีนี้ทางประธานกรกตนะคะนายอิทธิพรบุญประคอง
ก็บอกว่ามีผู้ขอลงทะเบียนใช้สิทธิ์ที่สถานเอกอัครราชทูตกรุงกัวลาลัมเปอร์
กว่า สี่พันหนึ่งร้อย คน
แต่ครูหาลงคะแนนมีสามคูหา ดังนั้นก็อาจจะช้าค่ะ
กรกตก็เลยบอกว่าได้ประสานให้แก้ไขปัญหาแล้ว
สถานทูตขยายเวลาการลงคะแนนวันนี้ออกไป
กว่าคนที่มารอใช้สิทธิ์จะลงคะแนนกันครบทุกคน
แล้วก็จะเปิดให้ลงคะแนนเพิ่มอีกหนึ่งวันคือในวันพรุ่งนี้ตั้งแต่แปดโมงเช้า
ในเพจของสถานเอกอัครราชทูตไทยณกรุงกัวลาลัมเปอร์
ก็มีคนที่เดินทางไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งในวันนี้
แสดงความคิดเห็นเยอะเลยอะค่ะก็คือตำหนิการบริหารจัดการในการเลือกตั้ง
คือคนลงทะเบียนเลือกตั้งเอาไว้คือลงทะเบียนล่วงหน้า
ดังนั้นก็ต้องรู้อยู่แล้วว่าคนจะไปใช้สิทธิ์ประมาณเท่าไหร่
แต่ครูหามันมีแค่สามคูหา
คือนับจำนวนคนกับแถวที่ต่อแล้วคือท่าทางมันไม่ทันเวลาแน่

ครับ อันนี้ของผู้ที่อยู่ในต่างประเทศนะฮะ

ของเราในบ้านเราอย่าลืมนะฮะใครที่ลงทะเบียนขอใช้สิทธิ์เลือกตั้งล่วงหน้าไว้ สิบเจ็ด มีนาคม